คือคุณป้าเนี่ยต้องมาร้องให้คุณกันจอมพลังช่วยเหลือนะครับ
หลานชายวัยสองขวบครึ่งครับถูกแม่แท้
แล้วก็พ่อเลี้ยงใจร้ายเนี่ยโอ้โหทำร้ายร่างกายจนอ่วมเลยนะครับ
ค่ะคือแม่เนี่ยรับลูกชายไปอยู่ด้วยสองสัปดาห์นะครับ
ทางป้าเนี่ยก็พยายามจะไปขอดูนะครับปรากฏว่าแม่คือมีพิรุษครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือสภาพบาดแผลของน้องวินนะฮะ
เด็กชายอายุแค่สองขวบครึ่งครับมีร่องรอยของการถูกทำร้าย
มีบาดแผลฟกช้ำนะครับมีรอยช้ำตามร่างกาย
เหมือนโดนไม้ตีคล้ายกับไม้บรรทัดนะฮะเพราะว่าตรงขามันมีรอยเหมือนไม้บรรทัดตีน้องนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งครับที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เป็นบ้านพ่อแม่ของทางพ่อเลี้ยงของน้องอีกทีคุณผู้ชมครับ
ป้าของเด็กเนี่ยชื่อว่าคุณกวินทิพย์คุณป้าของเด็กเนี่ยอายุยี่สิบปีเท่านั้นเองนะ
ค่ะ บอกว่าโดยปกติแล้วปู่ทวดย่าทวดจะเป็นคนเลี้ยงน้องวินมาตั้งแต่เกิด
เพราะแม่ของเด็กเนี่ยมีลูกตั้งแต่อายุสิบเจ็ดแล้วไปมีแฟนใหม่
น้องวินนั้นปกติคือเป็นเด็กอารมณ์ดีครับยิ้มแย้ม เติบโตตามพัฒนาการตามวัยนะครับ ค่ะ
สองสัปดาห์ที่แล้วปู่ทวดเสียชีวิตย่าทวดและครอบครัวต้องมีการจัดเตรียมพิธีศพ
แม่ของเด็กแล้วก็พ่อเลี้ยงก็เลยมารับน้องไปดูแลเองจนกระทั่งเมื่อวานนี้ครับ
อาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาสักประมาณบ่ายสองป้าของเด็กก็เดินทางไปรับน้องวิน
แต่ปรากฏไปเจอพิรุษแม่เนี่ยเอาเท้ากั้นประตูเอาไว้คือพยายามไม่ให้น้องวิ่งออกมาหาป้า
แล้วก็ปฏิเสธว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไม่ให้พบเด็กโดยเด็ด ขาด อืม
ญาติอีกคนที่ไปกับป้า ก็มีการไปอุ้มเด็กออกมาฮะปรากฏว่าไปเจอว่าอะทีนี้น้องวินครับ
มีบาดแผลฟกช้ำคล้ายกับถูกทำร้ายน่วมทั้งตัว มีสะเก็ดเลือดที่บริเวณหูด้วยนะครับ
แม่ของเด็กอ้างว่าอ๋อน้องหกล้มปิดประตูหนีนะแต่ก็ไม่ยอมให้ข้อมูล
ป้าของเด็กในสันนิษฐานครับว่าเด็กถูกทำร้ายตอนอยู่กับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงครับ
เพราะบาดแผลนั้นไม่ใช่เป็นไปตามที่แม่กล่าวอ้างแต่อย่างใดฮะ

ไม่เคยค่ะแค่ตีธรรมดาไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเป็นรอยช้ำอะไรขนาดนั้น ก็น่าจะโดนตีแหละ
ค่ะแต่แต่ก็เราก็ไม่รู้ไงเพราะเราไม่ได้อยู่ตลอดถามแม่เขาแม่เขาก็ไม่ยอมบอก เขาอ้างว่าลูกหกล้มเชื่อไหมคะ ไม่เชื่อ เขาคงคิดว่าเราไม่รู้เขาก็เลยโกหกแต่ว่าเราอะไม่อยากจะไปเถียงอะไร
เพราะว่าเรารู้นิสัยเขาอยู่แล้วว่าน้องเรามันเป็นคนที่แบบยิ่งถามยิ่งไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยพอเขาบอกแค่ว่าหกล้มแล้วก็เลยสอนเขาไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยครับพอไปร้องกับทางคุณกันจอมพลังนะครับ
ในทางกับคุณกันแล้วก็เจ้าหน้าที่พมครับ
พาป้าของเด็กไปแจ้งความที่สภศรีราชานะครับเพื่อดำเนินคดี
ส่วนน้องวินเองไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลครับ
แล้วก็นำตัวมาดูแลพื้นที่ปลอดภัยแล้ว
พนักงานสอบสวนให้ข้อมูลนะครับบอกว่าจะเรียกป้าของเด็กมาสอบปากคำ
สอบถามพยานแวดล้อมโดยรอบบ้านของพ่อเลี้ยงครับแล้วก็จะเรียกสองคนเนี่ย
แม่ของเด็กแล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็กเนี่ยมาสอบปากคำต่อไปค่ะ

แต่ว่าบาดแผลตรงนี้ก็บาดเจ็บแล้วก็เจ็บแน่นอนนะคะ
สำหรับเด็กอายุสองขวบครึ่งนะคะ